ความฝันวัยเด็ก ใช่โตขึ้นอยากเป็นนางเงือก เออเป็นนางเงือก mermaid
แล้วโอ้โหนี่ดูสิครับน้องหนูเขาก็ได้ทำตามความฝันกันไปนะ
เห็นไหม ใช่แล้วค่ะนี่นางเงือกกำลังจะลงทะเล
อยู่บนบกเขามีขาพอเริ่มกระดึ๊บกระดึ๊บลงทะเลเท่านั้น
เงือกหนุ่มก็มีด้วยน่ะอุ้ยว่าไปมากันเยอะแยะเลย

เป็นการช่วยรณรงค์การแก้ปัญหาขยะในทะเลนั่นเองนะคะ
ซึ่งน้องหนูที่เป็นนางเงือกนี่ก็คือเป็นนักเรียนและคุณครูสอนดำน้ำจากโรงเรียนสอนดำน้ำ
เขาก็เตรียมชุดนางเงือกมาสวยกันแบบนี้
แล้วก็ลงมาเก็บขยะบนชายหาด
ขยะบนชายหาดไม่พอลงไปเก็บใต้ท้องทะเลอีกด้วย
แล้วเนี่ยค่ะดูลีลาการดำน้ำของแต่ละคนมืออาชีพจริงนึกว่าเป็นนางเงือกเลยอะ
ดูสิคะโอ้โหท่าก็สวยกั้นหายใจก็ได้นานแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ลงไปดำน้ำสวยเท่านั้น
แต่ยังไปสร้างประโยชน์ทำสิ่งที่ดีต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
และภาพที่ออกมาเนี่ยค่ะก็เป็นภาพความประทับใจคือคนที่ได้เห็นเนี่ยก็ชื่นชมไปด้วยนะคะ อืม
แล้วก็ได้เห็นความสวยงามของน้องหนูที่แต่งชุดเป็นนางเงือกออกมาเหมือนเป็นนางเงือกจริงๆอะที่อยู่ในทะเลเลยค่ะ
แบบนี้เราก็เลยเก็บมาฝากคุณผู้ชมให้เห็นเป็นบรรยากาศว่า เนี่ยค่ะ บางคนที่ชื่นชอบการดำ น้ำก็ไม่ใช่แค่ดำน้ำเพื่อความสุขของตัวเองเท่านั้น โอ๊ ย ค่ะ ใช่
แต่ว่าก็ยังรวมกลุ่มกันไปทำกิจกรรมดีแบบนี้
มุดลงไปดำลงไปแล้วก็เก็บขยะเอาขึ้นมา
มันเป็นความฝันดิฉันเลยนะ

อยากมานานแล้วน้องใบตองอยากจะลงไปเก็บขยะแล้วก็เอาไปทิ้งให้กับทางท้องทะเลได้สะอาดใช่ไหม
ดิฉันอยากมีหางแบบนี้แล้วก็ไหว้ดึ๊บอยากมีหางแล้วก็ไหว้อย่างนี้
ดำน้ำลงไปแบบนี้มันติดอยู่อย่างเดียวนะ

ว่ายน้ำยังไม่เป็นเลยอะตอนนี้

แต่ติดอีกอย่างหนึ่งนะ หลังๆชอบเป็นโรคกลัวน้ำ อะไร ครับ

คุณฉีด ต้องฉีดรอบสะดือไหมอะ

ดิฉันว่าต้องไป เช็คหน่อยแล้วกันว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ เสียงมาจากไหน
แต่ว่านี่แหละ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่น้องๆหนูๆเนี่ยตั้งใจทำเพื่อสังคมด้วยก็เอามาให้ ชมกันแล้วก็ขอชื่นชมเอาไว้ณที่นี้ด้วย นะคะค่ะ ใช่ ดีนะถูก ต้องแล้ว
คือการเก็บขยะในทะเลเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปดำน้ำอะไรแบบนี้คือถ้าเราเห็นขยะเราก็เก็บขึ้นมาได้เนาะ
ไม่ได้ถึงเวลาว่ามีโครงการหรือว่าร่วมทำแล้วค่อยทำ
หรือแม้ของเราเองก็อย่าไปทิ้งคว่าง เอาอะไรไปก็เอานั้นแหละกลับ ใช่